มหาสารคามก็พ่อลูกเหมือนกันแต่คราวนี้สถานการณ์กลับกันนะคะ
พ่อกับลูกนั่งซดเหล้าขาวด้วยกันครับพอมึนเมาได้ที่
ลูกชายก็คุยกับพ่อด้วยความสนิทสนมลักษณะเหมือนเป็นเสี่ยวกันหรือเป็นเพื่อนกัน
พ่อไม่พอใจนะคะนี่พ่อจะมาปีนเกลียวเป็นเพื่อนได้ไง
คว้าลูกซองยิงแสกหน้าลูกเลยค่ะแล้วเป็นกระสุนลูกปลายอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงวันนี้ดูสภาพลูกนะคะเลือดนี่อาบหน้าไปหมด
เพราะกระสุนลูกปลายเนี่ยเข้าแบบหน้าผากกลางหน้าหลายเม็ดเลยค่ะ
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
เพราะว่าอาการคือสาหัสค่ะนี่เป็นหมู่บ้านนาเจริญนะคะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะก็เมาอะค่ะส่วนคนก่อเหตุ
ก็คือนายสวัยกองโสวัยเจ็ดสิบเก้าปีพ่อของเขาเมาเหมือนกัน
เนี่ยพ่อยิงลูกเสร็จก็นอนเมาอยู่ตรงนี้ลูกก็เมาเจ็บอยู่ตรงนั้น
ตรวจสอบเบื้องต้นมีขวดเหล้าขาวหลายขวดเลยนะคะกองอยู่ที่ใต้แคร่
ตรงต้นมะม่วงที่อยู่ใกล้กับแคร่ก็มีรอยกระสุนกระสุนบางเม็ดมีกระจุกผมคนเจ็บติดอยู่ด้วยอะค่ะ
ห่างออกไปเล็กน้อยก็มีปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุวางอยู่ที่ล้อยางรถยนต์ด้วยนี่ดูสิ
กระสุนปืนลูกปลายแล้วก็มีเส้นผมคนเจ็บส่วนอันนี้คือปืนที่พ่อใช้ยิงลูกนะคะ คุมตัวพ่อ
ก็คือนายสวัยนี่แหละไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพบรบือค่ะ
ตอนคุมตัวไปก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะเพราะว่าเมาพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วด้วยความที่อายุก็เยอะแล้วเดินเหินก็ไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยพยุงตัวไป สภาพนี้ค่ะ
แต่ยังยิ้มออกนะยังยิ้มออกนะเพราะแกยังเมาอยู่ ครับ
ตำรวจก็ถามว่าลุงยิงลูกตัวเองทำไมก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ดี
ลุงบอกว่าก็เนี่ยวันนั้นน่ะก็อยู่กับลูก
แล้วมีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนั่งกินเหล้าขาวกันอยู่สามคน
พอเมามันพูดจาไม่เข้าหูไงนี่พ่อนะไม่ใช่เพื่อน
มันมาพูดจาเหมือนกับพ่อเป็นเสี่ยวมันเป็นเพื่อนมันอย่าง
นั้นน่ะ พ่อพูดอะไรเตือนอะไรมันก็ไม่ฟังมันโมโหอะ
พ่อก็เลยเดินไปหยิบลูกซองมายิงแต่มันแค่เฉียว
อันนี้พอก็อยู่เลยมันศูนย์มันใจให้มันบอกกับบ่ฟังความ มันลูกยังไงพ่อสมเลี้ยงยากเดี๋ยวกูเลี้ยง
มันศูนย์ มันศูนย์เนาะ ครับ มีแต่เสียงกับเสียง ครับมีแต่ศูนย์กับศูนย์ก็เลยมันเถียงดีก็ใส่เลย
แกยังยิ้มอยู่เลยค่ะแกยังเมาอยู่เอาจริงตำรวจจะบอกแกยังเมาอยู่เลย
ตอนนี้เบื้องต้นนายชัยนนท์ที่พ่อบอกยิงเฉียวหัวใช่ไหม
เฉียวหัวของพ่อเนี่ยอยู่ไอซียูนะคะ
อาการสาหัสเลยค่ะเพราะกระสุนลูกปลายกระจายเข้าหน้าผากไม่รู้กี่เม็ด
ตอนนี้อยู่ไอซียูโรงพยาบาลมหาสารคามค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคนก่อเหตุก็คือนายสวัยคนนี้
คือพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องอีกครั้งนะครับ
ก็ไปเจอขวดเหล้าขาวไปเจอคราบเลือดข้าวของต่าง
สภาพเดิมเลยครับแบบนี้เลยครับอยู่ใต้แคร่
คือกินเสร็จปั๊บก็ทิ้งไว้ใต้แคร่นั่นแหละ แล้วก็ยังกองอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม
มีเพียงแม่ของคนเจ็บครับที่ก็ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้ว
อยู่บ้านเพียงลำพังเพราะว่าโอ้โหดูสิครับ
เหลือเพียงแต่แม่เท่าอยู่บ้านเพราะว่าพ่อเท่าเองกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วครับ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อลูกคู่นี้ดื่มเหล้าด้วยกันบ่อยมาก
เมาทีไรลูกชายมักจะหาเรื่องพ่อ สงสัยรอบนี้พ่อคงทนไม่ไหวแล้วแหละ
ก็เลยเอาปืนลูกซองมายิง สอดคล้องกันกับนายคำมูลครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองคูขาด
บอกว่าสองพ่อลูกดื่มเหล้าเมาอยู่ด้วยกันบ่อย
วันที่ไม่ดื่มก็จะดีกันรักกัน
แต่เมื่อไหร่เล่าเข้าปากโอ้โหลูกชายนี่คือใจนักเรงเลย
ใจนักเลงท้าพ่อต่อยตี บางวันเอาปืนไปซ่อนครับ
ลูกเอาปืนไปซ่อนพ่อหาไม่เจอ
วันนี้คาดว่าลูกชายคงจะลืมเอาไปซ่อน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
ส่วนทางญาติอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องเพื่อขอประกันตัว
เหล้าเข้าปากและสุดท้ายก็เปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเลยครับ